เคยมีเหตุการณ์อะไรแปลกที่ป้ารู้สึกเฮ้ยมันมีอย่างนี้จริงด้วยเหรอ
พระทันใจออกมาบอดหรือมากระซิบ
มีงูออกจากหูอะไรอย่างนี้มีบ้างไหม

คนละสลึงมั้งถ้าถูกเยอะก็สองสลึง

มิน่าเด็กถึงอยากให้ป้าอ้วนถูกหวย
คือคำโมทนาพวกนี้มัน
บ้าถือว่าเป็นคำโอภัณฑ์ที่ดีนะครับ

นั้นน่ะหมายถึงว่าเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบเมื่อเห็นใครทำบุญแล้วเราไม่อิจฉาอนุโมทนาจะจะได้บุญในกรณีที่

เมื่อเห็นใครก็ทำโอ้โห

เขาคงสุขใจมากนะโมทนาสาธุแบบนี้ถึงจะได้
สาธุสาธุแบบนี้ไม่ได้

ไม่ทำโมทนากับเขามันต้องงี้ตัวเองทำ
แล้วก็เกิดความชื่นใจสุขใจในบุญที่เราได้ทำ
เมื่อเห็นใครเขาทำแล้วโอ้โหนั่นเราทำแค่นี้ยังสุขใจแค่นี้
เนี่ยบุญเกิดเลย แต่สิ่งหนึ่งป้าบอกว่าในแต่ละวันความสุขของป้าก็
เหลือจากเรียนเลี้ยงเพลพระก่อนเหลือจากพระแล้วเด็กถึง เด็กวัด
จะกินเด็กวัดทั้งหมดประมาณกี่คนจ๊ะป้าจ๋า ยี่สิบกว่าคน อันนี้เขาเรียกถึงว่า
หมายถึงว่าพระเนี่ยคือเป็นรูปของพุทธเจ้าที่ชื่อว่าพระทันใจถูกต้องไหม
มีเทวดามารักษา และพญานาค สิ่งที่ชอบของหอมตามตำนานโบราณแต่การมาเนี่ย
คือพญานาคใช่พญานาคท่านจะชอบของหอมอย่างพระธาตุรุ่นชัย
มีพญานาคชื่อชมพูนคราชรักษาอยู่พระธาตุดอยคำก็ต้องมีพญานาคดูแลอยู่
มีครับเคยมีมีสององค์เคยฝันเห็น
แล้วท่านเป็นคนให้ทรัพย์ใช่เพราะพญานาคเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
ใช่ ขอกับท่านด้วย ผมเชื่อมั่นว่า
สีทององค์หนึ่งแล้วก็สีเขียวแล้ว เป็นน้ำไหลอยู่เป็นทองนี่เห็นเลยนะคะ ป้ารู้
ในตำนานของพระไตรปิฎกองค์วิรูปักโขนคราชอยู่ในสวรรค์
ชั้นตาตุมหาราชิกาอยู่ที่ตะวันตกเป็นสีทอง
องค์เอราบทนคราชเป็นบริวารมีสีเขียว
กัณหาโคตมะสีดำชัพยาปุตตะสีรุ้งมีแค่สี่สีนี้เท่านั้นนะ

สีทองกับสีเขียว ให้เอาไม้นาคเนี่ย

ทุกครั้งที่ที่จุดทูปขอบนวัดพระธาตุดอยคำเนี่ย
จะมีอยู่คำพูดหนึ่งซึ่งคิดอยู่ตลอดบอกว่า
ถ้าเมื่ออดีตชาติ ได้มีสมบัติที่อยู่ใต้ภูเขานี้
หรือองค์พยานไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้
พญานาคนี้จงมาเกิดขึ้นกับเรา
ขอเบิก ทรัพย์จากท่านให้มาเป็น เนี่ยถูกลอตเตอรี่
นั่นเห็นไหมอธิษฐานเห็นไหมบอกความลับแล้ว เรารู้ความลับ

คิดว่าเป็นเสบวงเสบียงบุญด้วย

ก็ซื้อ ซื้อไปอีกเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะอีกนานเมื่อไหร่
จะซื้อไปเรื่อยหรือว่าไง บอกบอกว่า
ได้ห้าล้านก็จะหยุดเลิก

หรืออาจจะได้มากกว่าห้าล้าน
นับตั้งแต่กลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้น ไป ปี หน้า

ไปสองปีตรงนั้นจะได้มหาศาล

จะถูกอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมทางบ้าน
ดีฟังดีไม่ได้คิดว่าตัวเองอยากจะได้เงินห้าล้านนั้น
แต่มีใจคิดไว้แล้วว่าถ้าได้ห้าล้านไปบูรณะเจดีหรือสร้างอะไร
มันคิดไว้แล้วมันไม่ได้คิดมันไม่ได้คิดเหมือนคนอื่น
ว่าว่าเอออยากจะได้เพราะความโลภไม่ใช่เข้าใจไหมโจทย์มันไม่ใช่
แล้วท่านผู้ชมนะฮะหลังกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกสองปี
ราศีไหนมีโอกาสรวยเป็นเศรษฐีหรือได้เงินแบบฟลุกฟลุก

แต่จากกลางปีสองร้อยหกสิบคือสิงหากัญญาไปสองปี
แม่หมอแหม่มกับหมอลักษณ์จะรวยฟันทุ่ง
เพราะเราเกิดราศีตุล
เกิดราศีตุลทั่วฟ้าเมืองไทยจงเร่งสร้างบุญอุดหนุน
ในการบุญการทานการกุศลเอาไว้
พอถึงที่เวลา ที่ฟ้า มา บรรจบจัด รายการกัน สองคนไหมอะ
พอถึงเวลาที่ฟ้ามาบรรจบดวงชะตาจะเปิดครั้งยิ่งใหญ่
คือดูแม่หมอแหม่มเอาไว้เพราะนึกถึงตัวเองอย่างเดียวไม่ได้
กลางปีสองร้อยหกสิบไปภายในสองปี
แม่หมอแหม่มคนเกิดราศีตุลทั้งหลายทั่วฟ้าเมืองไทย
ที่ไม่งอมืองอเท้าที่ทำบุญสร้างกุศลในทานมาตลอด
จะเกิดอนิสงส์เป็นทรัพย์อย่างอัศจรรย์
ยังไม่เคยมีตลอดในรอบยี่สิบปี

แต่พอพ่ออ้วนมาเนี่ยผมอดลนทนไม่ได้จริงเลยนะ

จงเป็นกำลังให้เกิดทรัพย์นี่ชื่อวิรูปักโข

จะได้ไปเอาคาถามาท่อง
อ้วนจ๋าฝากข้อคิดหน่อยสิ

ขอฝากไว้นะตรงนี้เลยว่า
เอ่อการที่จะมีคนขึ้นไป

คือของแบบนี้มันอยู่ที่บุญ แล้วแล้วก็อดีตทำกันมาไว้หรือเปล่า แล้วก็ภพนี้ชาตินี้ทำบุญต่อบุญกันหรือเปล่า ของใครของมัน
ก็ป้าอ้วนฝากในเรื่องของการทำบุญเนาะต่อบุญสะสมบุญเสบียงบุญ
วันนี้ขอบคุณป้าอ้วนค่ะป้าอ้วนดอยคำค่ะขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอ บคุณค่ะ
ขอใบนี้ จะเอาไปเก็บ กับลูก คุณผู้ชม จาก ป้าอ้วนพูดคุยเนี่ยเรารู้เลยสิ่งเดียวคือเราต้องทำบุญ
จริงไม่ได้หวังเพื่อที่จะได้อะไรในข้างหน้าแต่ทำบุญเพื่อให้เราแค่สุขใจ
ดูแค่ป้าอ้วนเล่าเรื่องของการ ทำบุญ มันก็ทำให้เรารู้สึกเออ แกเล่ามีความสุขนะ
เป็นโบนัสของชีวิต แต่แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งฮะ ค่ะ
ถูกงวดเดียวสามสิบล้านแต่คนที่ถูกสามสิบล้าน
เขาบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาบ้างความเป็นเศรษฐีเกิดขึ้นภายในชั่วพริบตา

พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับทอล์กทะลุดาวฮะ
แต่มันเป็นนิดแปลว่าเกิดโชคลาภและจะเกิดทุกข์

บางทีแกนึกไม่ถึงหรอกแต่แกก็รู้อยู่ลึกในดวงจิต

ว่ามีคนจ้องในหลายลักษณะรูปแบบ
ครับจริงครับก็โดนมาแล้วครับ